คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
อย่างที่คุณสุพัชราชวนคุยไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
บอกว่าต้นสัปดาห์ร้อนมาก

เพราะฉะนั้นกลางสัปดาห์เนี่ยบอกว่าจะมีพายุฤดูร้อนมาด้วย
ไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ

รู้ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดย

ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

พร้อมคำประกาศที่กรมบุตุนิยมวิทยา

เรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศก็คือพายุฤดูร้อนนั่นเอง
ถ้าหากติดตามเมื่อวานนี้นะครับรู้ก่อนร้อนหนาวก็ได้มีการคาดการณ์นะครับว่า
เรื่องของพายุเรื่องของลมแรงเรื่องของฝน

แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนจุดไหนที่จะต้องเตรียมรับมือมากเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ

คุณผู้ชมครับขณะนี้เองเนี่ยนะครับจะพบว่าในช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับ
ลักษณะอากาศที่ทำให้เกิดลักษณะฝนฟ้าขนองนั้น

แต่สิ่งที่จะเข้ามาเรื่อยก็คือความชื้นครับ
จะเข้ามาสะสมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในขณะที่สีม่วงเนี่ยนะครับคืออากาศเย็นครับ
ตัวการสำคัญที่หลังจากนี้เป็นต้นไป

ค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณตอนบนของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
จุดที่เป็นแนวปะทะกันเนี่ยนะครับก็จะอยู่บริเวณแนวตรงกลางประเทศนี้นะครับ
นั่นหมายความว่าในพื้นที่เหล่านี้เองครับก็จะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง
อย่างที่บอกแล้วครับว่าฝนที่จะตกนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นฝนที่มีลักษณะแบบไม่ได้ตกเยอะนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะมาก็คือเรื่องของลมเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บ
มาดูกันหน่อยนะครับจากการคาดการณ์คุณผู้ชมดูสีฟ้าดีนะครับ
คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองจะสังเกตว่าเนี่ยนะครับช่วงต้นจะโล่งๆหน่อยนะครับ
แต่ว่าช่วงหลังกลางสัปดาห์สีฟ้าตรงนี้จะค่อยเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางก่อนนะครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะไล่มาในบริเวณที่ตอนบนภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
และพื้นที่เหล่านี้เองเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าค่อยกระจายมากยิ่งขึ้น ในช่วงปลายสัปดาห์นี้
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศด้วยนะครับ
หลังจากฝนตกแล้วมาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันสักหน่อยนะครับ
ในช่วงนี้เนี่ยนะครับพบว่าอีสานยังคงร้อนละอุครับ
หลังจากที่ฝนตกแล้วเป็นยังไงครับมาดูกันฮะ
สังเกตว่าอุณหภูมินั้นในบริเวณอีสานหลังจากที่พุ่งไปอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าก็ลดลงเหลือประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะครับ
ส่วนตอนกลางยังคงร้อนและอุอยู่นะครับก็คือบริเวณที่ยังไม่มีฝนฟ้ากระนองเกิดขึ้น
ยังไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ